มีเรื่องของวัยรุ่นตีกัน

งานนี้เนี่ยผมเคยไปเป็นกรรมการธิดาผ้าไหมในงานนี้ด้วยนะ
เมื่อหลายปีก่อน ปักทงชัยตีกันอีกแล้วครับ ฮะ
วัยรุ่นนับสิบมากระทืบคนคนเดียวนะครับ

สวมเสื้อสีเขียวที่นอนกองอยู่กับพื้นนะครับ
ถูกแก๊งวัยรุ่นนับสิบคนนะครับ
ยกพวกมารุมกระทืบว่างั้นเถอะเตะเข้าที่หัว
เตะเข้าที่ลำตัวเตะแบบไม่ยั้งครับ
คนแถวนั้นเขาบอกเอ้ยพอแล้วพอแล้วนะฮะ

ในงานเทศกาลผ้าไหมปักทงชัย
และของดีเมืองโคราชที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
โดยชายเสื้อเขียวนะครับที่ถูกทำร้าย
ทราบชื่อต่อมาคือนายสุรศักดิ์หรือว่านัทแก้ววิเศษอายุ ยี่สิบห้า ปี
เขาได้รับบาดเจ็บมีแผลที่ศีรษะที่หัวเข่าที่เท้าซ้ายที่นิ้วก้อยเท้าขวา
หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปแจ้งความที่ตำรวจสพปักทงชัยทันที
นายสุรศักดิ์เนี่ยเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
ตัวเขากับเพื่อนอีกสามคนไปเที่ยวงานผ้าไหมครับ
แต่เพื่อนในกลุ่มเนี่ยเข้าไปคุยกับผู้หญิงของฝ่ายคู่กรณี
ฟังตรงนี้ดีแล้วก็มีการจับมือถือแขนกัน
ตอนนั้นคู่กรณีก็ไม่พอใจแหละครับคุณผู้ชมครับ
แต่ก็คิดว่าเคลียร์กันได้แล้วนะตอนนั้น
แยกย้ายกันเดินเที่ยวงานแต่พองานเลิกครับ
ตัวเขาเนี่ยกำลังจะกลับบ้านปรากฏว่าคราวนี้
มาเป็นสิบฮะมาเป็นสิบเข้ามารุมทำร้ายนะครับ
ตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แหละฮะ
ขณะที่แม่ของนายสุรศักดิ์เนี่ยเห็นคลิปที่ลูกถูกทำร้าย
ทำใจไม่ได้ครับสงสารลูกชายจับใจเลย
กระทืบลูกฉันฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
ตำรวจสพปักธงชัยเนี่ยเตรียมออกหมายเรียกกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะครับ
มาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปครับ